เกิดคลิปเหตุการณ์นี้ขึ้นนะฮะเกิดเหตุการณ์ที่ย่านสยามสแควร์ดูผู้หญิงเสื้อขาวคนนี้เขาก็
ที่ผู้หญิงคนที่ตามมาเนี่ยฉกล้วงฟึบ แล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายออกมาเลย ผู้หญิงคนที่โดนฉกไปเนี่ยไม่รู้ตัวเลยนะไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะฮะเพราะว่ามือเบาเหลือเกินนะครับผู้ใช้ เฟซบุ๊ก กุ๊กปาริสุนะฮะซึ่งเป็นเพื่อนของผู้เสียหายเนี่ยค่ะ
ได้นำคลิปกล้องวงจรปิดเอามาโพสต์ไว้

สาวหรือว่าผู้ชายคนไหนก็ตามที่จะช้อปปิ้ง

ถ้ากระเป๋ามีซิปให้ปิดซิปให้รูดซิปให้เรียบร้อย

เหตุการณ์เกิดขึ้นกับเพื่อนเราที่ซอยข้างเซ็นเตอร์พอยต์
สยามสแควร์ในวันที่สามธันวาคม
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
ผู้หญิงคนใส่เสื้อชมพูกางเกงขาสั้นสีขาว
พอล้วงเสร็จก็ทำหน้าตาเฉยหลบหนีไปเฉยเลยนะฮะ
ได้ไปแจ้งความไว้แล้วและมีคนไปแจ้งความ
เพราะโดนล้วงโทรศัพท์ล้วงกระเป๋าแถวสยามเยอะมาก

ได้คุยกับผู้เสียหายทางโทรศัพท์เหมือนกันนะ
ทราบชื่อว่าคือนางสาวบีม
เรืองลักษวิราชอายุ ยี่สิบห้า ปี
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าโอ้โหตอนนั้นไม่รู้สึกตัวเลย
ว่าถูกล้วงถูกฉกถูกขโมย
รู้ตัวอีกทีเมื่อเปิดกระเป๋าสะพาย

ไม่รู้ว่าคนที่ขโมยไปเป็นคนไทยหรือไม่
แต่เป็นชาวเอเชียแน่จากภาพวงจรปิดนี้นะครับ
หากเป็นคนไทยอาจจะยังพอมีสิทธิ์ตามคืนได้
และได้แจ้งอายัดเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว

โอ้โหฟุ๊บเดียวแป๊บเดียว

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลพื้นที่สยาม

เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดหลายมุมแล้ว

ไปแจ้งความไว้หลายครั้งแล้วด้วยเหมือนกัน